ดูความคืบหน้าในการตามหาเด็กชาวพม่าวัยสองขวบที่หายไปในไร่อ้อย
ใช่วันนี้ สุพรรณบุรี ตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคมจนถึงวันนี้เข้าสู่วันที่ เก้า แล้วนะ
แล้วนะฮะเราทำทุกวิถีทางใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจเมื่อวาน
ก็ยังคงไร้ร่องรอยไร้เบาะแสแต่ว่าล่าสุดครับ
มีพระครูบารูปหนึ่งท่านบอกว่าไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมจะพบตัวเด็กแน่นอนครับ
เราย้อนไปดูปฏิบัติการค้นหาวันที่แปดเมื่อวานนะฮะ
ก็มีการใช้เจ้าหน้าที่กระจายกำลังกันทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
อาสาสมัครรวมกว่าสี่ร้อยนายเดินเลยครับ
ปูพรมเลยนะฮะเดินเท้าเข้าไปในไร่อ้อย
เฮลิคอปเตอร์ของตำรวจตระเวนชายแดนสองลำบินขึ้นไปสำรวจมุมสูง
หลายต่อหลายรอบค่ะนะเนื่องจากว่าคือใบอ้อยมันก็หนาทึบอะนะ
มันสูงตั้งสองเมตรคือมิดหัวคุณแล้วเด็กสูงไม่ถึงร้อยเซน
นิดเดียวเองคือยังไงมันก็มองไม่เห็นจากด้านบนนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังใช้สุนัขกู้ภัยของกองบินตำรวจเข้าไป
ร่วมปฏิบัติการค้นหาด้วยซึ่งก็เหมือนจะมีความหวังนะครับ
เพราะว่าสุนัขนั้นได้ดมกลิ่นตามบางสิ่งบางอย่างเข้าไป
แล้วก็ไปหยุดอยู่แถวป่ากกด้านหลังห่างจากที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณหนึ่งกิโล
แต่พอตชดเข้าไปค้นหาซ้ำตรงจุดที่สุนัขดมกลิ่นพาเข้าไปก็ไม่เจอเด็กครับ
พบเพียงมุ้งเก่าที่ชาวบ้านทิ้งไว้เท่านั้นเองนะฮะ
ส่วนการค้นหาเนี่ยคุณผู้ชมเราต้องบอกแบบนี้ว่าเราใช้ทั้งกำลังคนวิทยาศาสตร์แล้วก็ศัยศาสตร์

ทีนี้ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้เป็นบ้านของร่างทรง
มีกระแสข่าวบอกว่าเด็กอาจจะถูกร่างทรงจับไปทำพิธีศัยศาสตร์หรือเปล่า
แต่พอไปตรวจค้นก็ปรากฏว่าไม่เจออะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กเลย
อีกทั้งในหายที่บอกว่าเป็นร่างทรงเนี่ยเขาเสียไปต้องนานแล้ว
ไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้แล้วถึงแม้เข้าไปจะไปเจอเรื่องของอุปกรณ์ศัยศาสตร์อยู่

คือเสียชีวิตไปสองปีที่ผ่านมา
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของมนต์ดำกับร่างทรงที่อยู่ที่บ้านนี้นะครับ
ขณะเดียวกันก็มีข่าวดีจากพระครูบามรวย วัดป่านฤมิตรจังหวัดนครราชสีมา
ท่านก็เดินทางมาเลยครับทำพิธีเรียกขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเด็ก
แล้วก็ขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาดูแลในไร่อ้อย
เพราะว่าคือชาวบ้านบางส่วนก็เชื่อว่าอาจจะมีบางอย่างบางตาหรือเปล่า
เคยมีคนหลงเข้าไปแล้วก็มีคนบังตาแบบนี้นะฮะแล้วก็ขอให้เจอตัวลูกชายโดยเร็ว
หลังทำพิธีครูบาบอกกับพ่อแม่แบบนี้คือครูบาเนี่ยพูดภาษาพม่านะ
แล้วบอกกับล่ามบอกว่าไม่เกินยี่สิบเจ็ดธันวาคมจะพบตัวเด็กแน่นอน
แต่ไม่ได้บอกนะฮะว่าจะพบแบบมีชีวิตอยู่หรือว่ารอดชีวิตหรือไม่นะครับ
และในวันนี้ยังคงมีการใช้กำลังเจ้าหน้าที่กระจายกำลังลงพื้นที่ค้นหาอย่างต่อเนื่องครับ
เน้นการเดินเท้าเข้าไปสำรวจพร้อมทั้งมีการแจ้งเบาะแสของชาวบ้านด้วย
หากพบเด็กชายคนนี้นะบอกอีกครั้งหนึ่งอายุสองขวบสวมเสื้อลายกางเกงสีดำ
ให้รีบช่วยเหลือและรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
ซึ่งตอนนี้ทุกคนแน่นอนทำงานอย่างมีความหวังว่าเด็กนั้นยังคงรอดชีวิตอยู่นะครับ
เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าสุนัขดมกลิ่นก็แล้วให้ช้างมาก็แล้ว
โดรนก็แล้วบินสำรวจด้านบนเดินเท้าก็แล้วทำทุกทางจริง
คือตอนนี้สิ่งที่กังวลคือกลัวไงว่าเด็กจะเจอพวกสัตว์ร้าย
อย่างงูเหลือมงูหลามมันจะกินหรือเปล่านะคะ
คุณผู้ชมก็ยังคงเป็นกำลังใจให้ให้ได้เจอน้องอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยโดยเร็วด้วยนะคะ